เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้
ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่
บ่อเลี้ยงอบอบก็กบไงล่ะครับ
ณบ้านเลขที่สองเก้าแปดหมู่สามบ้านดงเคียน
ตำบลห้วยยางขามอำเภอจุนจังหวัดพยาว
โดยที่แห่งนี้เป็นของลุงจักริดสมวง
ที่ได้ใช้พื้นที่ภายในบ้านทำบ่อเลี้ยงกบกว่ายี่สิบบ่อ

ลูกออสหรือลูกกบ
มันก็เลี่ยงได้ทั้งหมดแหละครับ
ซึ่งลุงจักริดเขาพอเลี้ยงลูกออสและกบเอาไว้ขาย
ซึ่งกบที่เลี้ยงเป็นกบสายพันธุ์พื้นเมือง
และกบสายพันธุ์ผสมครับ

แรกก็ลงทุนน้อยๆฮะแค่สี่ห้าบ่อ
เขาร้องก่อน จากนั้นมันมันเห็นผลผลตอบรับ
ของของลูกค้าดีปีต่อไปก็เลยเพิ่มขยายขึ้น
ลุงจักริดยังเล่าให้เกษตรทำเงินของเราฟังอีกว่า
ลุงเนี่ยนะได้เพาะเลี้ยงพันกบหรือลูกออส
ขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ
ส่วนวิธีการดูแลรักษาก็ง่าย

สำหรับน้ำในบ่อหากมีกลิ่นคาวโชยหนักขึ้นมา
คุณลุงก็จะทำการเปลี่ยนน้ำในบ่อทันที
ส่วนเรื่องของการขายลูกออสและกบ
คุณลุงจักริดจะเริ่มเพาะพันธุ์ขายตั้งแต่ลูกออสอายุ หนึ่งถึงสอง เดือน
โดยจะขายตัวละ หนึ่งถึงสอง บาทครับ
สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ส่งขายทุกช่องทางทั้งขายที่ฟาร์มตลาดและออนไลน์
ซึ่งแต่ละปีลุงจักริดสามารถสร้างรายได้
จากการขายลูกออสและกบได้เดือนละหลายแสนบาทเลยทีเดียว
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวี